ไปดูเรื่องราวของคนเมาจนภาพตัดแบบตัดจริงจริงอ่ะตัดเลยอ่ะนะคือเขามีรถกู้ภัยเนี่ยไปช่วยเหลือคนเจ็บที่ประสบอุบัติเหตุอยู่แล้วก็มีคนเมาสองคนเนี่ยขับรถเก่งสีขาวไปสายไปสายมากู้ภัยเห็นท่าไม่ดีก็หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายแล้วก็มีคลิปคือกล้องวงจรปิดแล้วรถคันนี้ก็ไปชนกับรถกู้ภัยที่ไปจอดช่วย
อยู่นะฮะหลังจากนั้นเนี่ยตัวคนขับกับคนที่นั่งมาก็ยังไม่รู้รถชนนะ เขานึกว่าเสียงคนที่เข้าไปมุงน่ะคือกาดของผับ เขานึกว่าไฟไซเรนเนี่ยคือไฟของผับของบาร์ที่เขาอยู่ในอยู่ในในผับอยู่อะ

มันตัดอะไรขนาดนั้นก็ไม่รู้นะฮะเนี่ยกู้ภัยก็หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายจังหวะคือรถไม่ได้มาเร็วหรอกนะค่อยมา
แต่ขับมาแบบแปลกแล้วก็ไปชนกับรถกู้ภัยที่เปิดไซเลนอยู่แล้วก็มีไฟเนี่ยนะฮะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ถนนสายเลยเชียงคานครับที่เลยตอนห้าทุ่มของวันที่แปดนะคือเกาะกลางเนี่ยมีกู้ภัยเขาจอดเปิดไซเรนอยู่นะรถเก่งคันนี้ก็ขับเข้าไปชนนะฮะ
กู้ภัยเขาไปช่วยเหลือคนเจ็บจากเหตุการณ์รถกระบะเนี่ยไปชนกับต้นไม้อยู่เกาะกลางถนนเห็นท่าไม่ดีมาแต่ไกลก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายแล้วก็ตะโกนบอกว่าเฮ้ยมีรถอยู่ข้างหน้าจอดเบรกแต่คนขับไม่ได้รับรู้อะไรนะฮะชนเข้าไปนะแน่นอนนะรถก็เสียหายทั้งสองฝ่าย
คนขับรถเก๋งเนี่ยไม่รับรู้อะไรเพราะว่าเขาเมา ตอนกู้ภัยไปช่วยไปถาม คนขับเนี่ยฟุบอยู่ตรงพวงมาลัยแล้วบอกว่าเออทำไมกาดที่นี่พูดเสียงดังจังวะ
แต่มันคือเสียงของกู้ภัยที่เข้าไปช่วยไง นะส่วนชายคนที่นั่งมา ถามคนขับเอาไหนว่าจะพากลับบ้านไงทำไมยังอยู่ที่บาเบียแล้วไอ้ไฟเนี่ยทำไมมันเป็นไฟที่ผับเต็มไปหมดเลย ค่ะ
เวรกรรมเข้าไปอีกก็นึกอยู่ในผับอยู่นะฮะนะโชคดีที่มันไม่มีการไปชนใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับ
เออยังคงแบบเวิ้งว้างอยู่ในอารมณ์ อยู่ในบาร์เบียร์อยู่เลย
กู้ภัยก็บอกว่าเนี่ยนะตอนพาตัวไปโรงพยาบาลนะไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกาย
เขาก็ไม่เขาก็ไม่เป่านะเขาปฏิเสธ
บอกว่าไม่ต้องต้องเจาะเลือดเพราะว่าเขาต้องการรักษา

คนขับก็โวยวายจนแบบอะรอปภเอ่ยเจ้าหน้าที่
ของโรงพยาบาลก็ต้องคุมกันไม่ให้มันเกิดความวุ่นวายอะไรแบบนี้นะฮะ
เท่ากับว่าเหตุการณ์นี้กู้ภัยช่วย
คือยังช่วยคนเจ็บจากเหตุการณ์แรกยังไม่เสร็จก็ต้องมาช่วยคนนี้อีกอะไรแบบนี้ก็เพิ่มเติมเข้าไปอีกเอาก็ย้ำเตือนกันเมาก็อย่าขับก็อย่าพากันไปเละเทะกันใหญ่โตเนาะนะโชคดีเหตุการณ์นี้ไม่ได้มีคนเสียชีวิตนะครับ